มาในเหตุที่กรุงเทพมหานคร

ก็ตั้งด่านตรวจจับเด็กแว้นที่ซิ่งรถกันอีกแล้ว
ก็ไปเจอชายคนนึงนะคะมีพิรุษ
ขณะที่จอดอยู่หน้าด่านตำรวจก็เดินเข้าไป
ปรากฏว่าชายคนนี้ก็ยิงสวนกลับมา

ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้แถลงเหตุการณ์ระทึก
ขณะที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจร
หรือที่เรียกกันว่าตำรวจจราจรกลางเจ็ดนาย
ได้ตั้งจุดสกัดเด็กแว้นที่ชอบแข่งรถในทางสาธารณะ
ที่บริเวณใต้สะพานต่างระดับเอกชัยถนนกาญจนาพิเศษ
ฝั่งมุ่งหน้าพระรามสองเขตบางบอนกรุงเทพมหานคร
สีแดงดำขับจอดหน้าด่าน
แล้วก็พยายามเข็นรถกลับอย่างมีพิรุธค่ะ
ทางด้านดาบตำรวจธนพลทองเรืองอายุ สี่สิบสี่ ปี

แต่ว่ายังไม่ถึงตัวผู้ต้องหารายนี้นะคะ
เขาก็เลยชักปืนขึ้นมานะคะ

แต่ว่าดาบตำรวจธนพลยังแข็งใจกระโดด
ไปจับกลุ่มคนร้าย
คนร้ายก็ยังพยายามจะยิงซ้ำอีกหนึ่งนัด

ตำรวจนายอื่นก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือ

หลังคุมตัวได้ก็ทราบชื่อว่าคนร้ายชื่อ
นายรังสรรค์หรือแด้สุดโตอายุสามสิบแปดปี
พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าหกร้อยเมตร
ไอซ์หนึ่งกรัมอาวุธปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอก

ส่วนดาบตำรวจธนพลก็ถูกกระสุนเข้าที่หน้าท้อง

อาการสาหัสค่ะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปดเป็นการด่วน
ก็แจ้งอาการเบื้องต้นว่าตอนนี้กระสุนปืนเฉียดม้าม

ถ้าหากไม่มีอาการแทรกซ้อนใดก็จะผ่าตัดรักษาต่อไปด้วย

ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวไปไว้ที่สถานีตำรวจนครบานบางขุนเทียน
ประวัติพบว่านายรังสรรค์มีหมายจับคดีพยายามฆ่าตำรวจโรงพักท่าข้าม
เพราะว่ายิงต่อสู้ขัดขืนการเข้าจับกลุ่มเมื่อเดือนเมษายน

คราวนี้ก็มาเจอด่านตรวจคนขับรถจักรยานยนต์ซิ่ง
แล้วก็เจอยาเสพติดจำนวนมากด้วยนะคะ